สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้นะคะ
พบกับพิชชี่วรันทรสมคิตรุ่งโรจน์ค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้นะคะนักเตะของทีมบุรีรัมยูเนเต็ดค่ะ
ก็มีคิวที่จะลงแข่งขันฟุตบอลเอฟซีแชมเป็นลีก

ซึ่งนายเนวินชิดชอบประธานสโมสร
ก็ออกมายืนยันว่านักเตะทุกคนจะเล่นอย่างเต็มที่
เพื่อศักดิ์ศรีของตัวแทนประเทศไทย
แม้ว่าตอนนี้ทีมจะตกรอบไปแล้วก็ตามค่ะ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะซึ่งตกรอบไปแล้วค่ะ
หลังจากแข่งขันสี่นัดยังไม่มีคะแนน
จะลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า ของกลุ่ม เอฟ
ที่ต้องการเก็บชัยชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบ
โดยนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรก็ยืนยันนะคะว่าเกมนี้
ไม่ว่าบุรีรัมยูเนเต็ดจะส่งใครลงสนาม
แฟนบอลจะได้เห็นนักเตะสู้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

เพราะว่าเชื่อว่าลูกฟุตบอลลูกกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้

บุรีรำก็จะขาดไคโยฟิลิเป้ที่ตอนนี้ติดโทษแบนค่ะ
แล้วก็อานนท์อมรวัศักดิ์ที่เจ็บหนักต้องพักยาว
คาดว่าก็จะให้โอกาสดาวรุ่งนะคะ
อย่างนัตตะพลมาลาพันธ์สุภโชคสารชาติ

อย่างอันเดสตูเยสแล้วก็โกนซูกินะคะ

ก็จะนำมาโดยคารอสอาเดโนดาวสันโวรายการนี้

แล้วก็ออสมาอีบันเยสอดีตกองหลังของบุรีรำ

ขณะที่นายวิทยาลาวหากุลค่ะ
อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เทคนิคออกมาเปิดเผยนะคะว่า
จะปรับระเบียบใหม่ในฤดูกาลหน้าค่ะ

ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกสโมสร
ด้วยการเปิดอบรมโค้ชในระดับต่าง

ซึ่งก็จะมีการประกาศวันอบรมในเวลาต่อไปค่ะ